กลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์กรณีที่แม่ค้าขายของออนไลน์
ชื่อเล่นว่าคุณมีนเนี่ยนะคะสารพัดปัญหารุมราวค่ะ
สุดท้ายตัดสินใจจบชีวิตด้วยการไปซื้อน้ำมันเบนซินมาแกนลอนหนึ่ง
แล้วก็ราดตัวเองจุดไฟเผาย่างสดตายทั้งเป็นเลยนะคะ

วันนี้คุณแม่ของเธอมารับศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณแม่ของเธอด้วยนะคะ
ทีนี้เราก็ถามว่าคุณแม่คุณมีนเนี่ย
เป็นผู้ป่วยซึมเศร้าจริงหรือเปล่าเป็นโรคซึมเศร้าจริงหรือเปล่า
คุณแม่บอกว่าจริงนะเป็นโรคซึมเศร้า
แต่ที่เศร้าเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะพิษรักนะ
ไม่ใช่ว่าเพราะอดีตสามีเนี่ยหย่ากันไป
คือจริงแล้วเขาเลิกรากันไปเขาเลิกไปได้ด้วยดีจบได้ด้วยดี
ก็ต่างคนต่างช่วยกันเลี้ยงลูก
แต่สาเหตุหลักที่คุณมีนตัดสินใจฆ่าตัวตายเนี่ย
ก็เพราะว่าพิษเศรษฐกิจคุณแม่ยืนยันแบบนี้นะคะ
ช่วงหลังมีปัญหาขายของออนไลน์ได้ไม่ค่อยดี
และที่สำคัญคือรายรับไม่พอกับรายจ่าย
แถมเพื่อนสนิทตีตัวออกห่างด้วย
เพราะไปหยิบยืมเงินเพื่อนมาไงมาทำธุรกิจ
ไม่มีเงินไปคืนเขาเพื่อนก็เลยไม่อยากจะคบแล้ว
สุดท้ายเครียดค่ะตัดสินใจแบบนี้นะคะ

คุณแม่ชื่อว่านางบรรพรครูประเสริฐอายุห้าสิบสองปี

ลูกสาวก็คือนางสาวพัตราพรครูประเสริฐ

เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์

ผู้ตายมีอาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้า

บริเวณบ้านพักภายในซอยสุจิน
ถนนวรรณยิ่งสามตำบลหน้าเมือง

เหตุการณ์เกิดขึ้นคือเมื่อวานช่วงเช้านะคะ
เพื่อนบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยตอนนั้นเนี่ย

ช่วยกันนำน้ำไปดับไฟ

ให้การช่วยเหลือสุดท้ายกู้ภัย
มาถึงนำตัวคุณมี
ส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร

ผิวหนังมันถูกไฟคลอกไปสักประมาณ หกสิบ

ก็เลยส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรี

ครอบครัวก็ไปรับศพเตรียมที่จะ
รับมาตั้งบำเพ็ญกุศลทางศาสนา

มีอาการเครียดป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

หลังจากที่เริ่มเป็นหนี้เป็นสิน
จากการไปหยิบยืมเงินจากเพื่อน

คือขายของออนไลน์ขายของไม่ได้
ก็ไม่มีเงินจะทวงคืนเพื่อน

ก็ นี่แหละ
จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอคิดสั้นนะคะ

ไม่เกี่ยวข้องจนเป็นเหตุให้ลูกสาว

เพราะสามีที่มีลูกด้วยกันแล้วก็เลิกลาไป

จนคุณมีนผู้ตายลืมไปแล้วนะคะ

เออเดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่กันหน่อยค่ะ
ครอบครัวไม่เกี่ยวหรอก

ก็ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกันเลยใช่

ให้เราใช้แบบไม่เคยอด

จะทำอะไรน่าจะคิดก่อนน่าจะ
ษาแม่เราก็มีแม่อยู่แต่เขาก็ไม่ปรึกษานึกจะทำเขาก็ทำเลย

เนอะเขาโตแล้วเราก็ เห็นเขาเรา

ไม่เคยเจอแบบนี้เลย คุณแม่

มีนพยายามที่จะฆ่าตัวตาย
ไปบนเมนนะบนเมนเผาศพอะค่ะจะเผา

แล้วก็สามารถช่วยเหลือห้ามเอาไว้ได้ก็ไม่คิดล่ะค่ะว่าครั้งนี้เนี่ยลูกสาวจะก่อเหตุแบบนี้อีก
คุณแม่บอกว่ายังไงก็แล้วแต่รักลูกสาวคนนี้มาก
อยากให้ลูกไปสู่พบภูมิที่ดีเกิดชาติหน้าฉันใด
ก็ขอให้กลับมาเป็นแม่ลูกกันอีกคุณแม่ให้ข้อคิดด้วยนะคะ
ฝากเตือนไปถึงลูกที่คิดจะทำร้ายตัวเอง
คิดให้หนักคิดให้ดีคิดถึงหน้าพ่อแม่ให้มาก
เพราะว่าพ่อแม่แต่ละคนเนี่ยเลี้ยงลูกกว่าจะโตนะ
จากตีนเท่าฝาหอยจากเท้าเท่าฝาหอยเนี่ยนะ

พ่อแม่รักลูกมากก็คิดกันให้หนักนะคะ